แต่เขาบอกรสชาติอร่อยเลิศ

สำหรับนี่บรรยากาศของชาวบ้าน
สนวนนอกอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
เขายืนปิ้งขนมตดหมา

นะคะใช่ค่ะเบือระพอมเนี่ยนะคะเขาก็บอกอย่างนี้ว่า
ตอนนี้ชาวบ้านได้รับความสนใจมาก
แล้วก็นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาก

เพราะว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย

ก็คือหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น
คือของจังหวัดบุรีรำ ตดหมา ของที่บุรีรำเขา
ปกติแล้วเนี่ยนะคะมีอีกชื่อนึงนะต้นตดหมาเนี่ยคือเขาทำมาจากต้นตดหมาเห็นไหม อีกชื่อหนึ่ง ครับ
ต้นตดหมากก็คือกระพังโหมเป็นพืชไม้เลื้อย

เขาก็เลยเรียกกันว่าตดหมา
มันจะขึ้นตามรั้วบ้านแบบนี้ค่ะตามป่าละเมาะอย่างนี้ค่ะ
สมัยโบราณนะคะเขาจะนิยมนำใบไปทาบริเวณสดือ
เหมือนให้ลูกหลานเด็กให้หายท้องอืดท้องเฟ้อ
อะไรแบบนั้นก็คือเป็นสรรพคุณก็คือเป็นสมุนไพรนั่นเอง
ขนมเนี่ยหน้าตามันจะคล้ายขนมจาก
แต่ขนมตดหมาจะห่อด้วยใบตองสด
และข้างในจะมีส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียวน้ำตาล
มะพร้าวอ่อนกะทิสดเกลือและที่ขาดไม่ได้ก็คือ
น้ำต้มรากตดหมานี่แหละนะคะที่ใส่ส่วนผสมนี้ลงไป
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็พักเอาไว้หนึ่งชั่วโมง

แล้วก็เอาเนื้อมาใส่ใบตองแล้วก็ห่อให้เป็นชิ้นยาว
หลังจากนั้นก็เอาไปย่างบนเตาให้มันสุก

แกะออกมาก็จะเนื้อแป้งเนี่ยมันจะเกรียม
กรอบนอกนิดนะคะกลิ่นหอมมาก
รสชาติหวานมันอร่อยกลมนะคะ
เขาก็ออกมาขายตามงานโอท็อปต่างงานถนนคนเดินบ้าง

ชิ้นละ ไม่แพง ห้าบาทเท่านั้น ไม่แพงเลยแล้วพอห่อใบตองอะ

แล้วเวลาชวนกิน ไม่ไม่ให้กินกินหมดแล้ว

ขอตดหมาบ้างได้ไหม